เอาคุณผู้ชมที่พยาวมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็นเหตุคนฆ่ากันอีกแล้ว
โดยฝ่ายคนก่อเหตุเขาอ้างบอกว่าไปบังเอิญเจอผู้ตายแล้วจำได้ว่าผู้ตายคนนี้ชอบแกล้งเขา
อืมมันเป็นความแค้นฝังใจค่ะบังเอิญเจอก็เลยเอาซะเลยค่ะ
ฆ่ากันเลยนะคะแต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่า
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอะ ค่ะตอนจับนี่ยังแบบดูเหมือนพูดจาวกวน
เมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่อยู่ก็พูดถึงแบรดพิตต์ขึ้นมาเฉยเลย
ตำรวจบอกว่าน่าจะเมายานะคะสองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสภเชียงคำได้รับแจ้งว่ามีเหตุแทงกันจนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับแพทย์เวรชุดสืบสวนแล้วก็กู้ภัย
ไปถึงก็เจอเลยค่ะผู้ตายเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน
ทราบชื่อก็คือนายนิโรธแสงสีจันทร์

พกติดตัวมาจ้วงแทงเข้าไปอีกหลายครั้งจนนายนิโรธเนี่ยล้ม
ไปนอนแน่นิ่งเสียชีวิตตรงนั้นเลยแล้วในแสงก็ปั่นจักรยานหลบหนีไป
แล้วตอนตีตีเข่าตีกันเนี่ยนะตีอยู่ไหน อ๋อ อยู่หน้าบ้านนั่น
หน้าบ้านปุ่นเนาะ หล่นเข้ามานี่ปุ๊บแล้วปีเห็นเหตุการณ์จะได้ต่อครับ
เล่าให้ผมฟัง มานี่มานี่คนตายน่ะโดนปอกมา
ไปลบมัน ครับ มันกันโดนมันสามคนเล็กนั่นน่ะเล็ก
อ๋อเล็กตะกี้เนาะครับ อืมอ๋อบุ๊บก่อนแล้วจากมีแตง บุก จากมีแตง
พอรู้ตัวคนร้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ส่งชุดสืบสวนกับสายตรวจออกติดตามตัวเลยนะคะ
ไม่ต้องตามหาไกลเพราะว่าสุดท้ายแล้วไปเจออยู่ที่บ้านค่ะ
อยู่ในบ้านตัวเองที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับผู้ตายนี่แหละ
เขาก็เข้าปิดล้อมนะคะที่บ้านของนายแสงคำมาแล้วก็เจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง

แสงคำมาอายุ สามสิบแปด ปี

เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว

เกิดขึ้นตอนคุณหนึ่งขวบ ตำรวจบอกว่าอืมเดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง โอ้โห
ตอนที่สติสตางค์น่าจะดีกว่านี้นะเพราะดูลักษณะแล้วเหมือนจะเมายา
เพราะว่าคือพูดจาแล้วก็คือดูยังงงอยู่นะแต่เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาพกพาอาวุธมีดค่ะ นี่นะคะก็พูดจาแบบจับใจความไม่ได้อะค่ะ
จับต้นชนปลายไม่ถูก ใช่ค่ะแล้วก็ผู้สื่อข่าวเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่
วัดทองแย้มนะคะที่จังหวัดพยาวเป็นที่ตั้ง สวดศพของนายนิโรธด้วย
ก็ได้เจอภรรยากับลูกสาวของนายนิโรธผู้ตายนะคะก็ทุกคนยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจค่ะ
ก็ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้น ใช่ค่ะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะคะ
ก็ไม่มีโอกาสมาชี้แจงอะไรตัวผู้ต้องหาก็อ้างว่าโดนผู้ตายกลั่นแกล้ง
เรื่องเมื่อ สามสิบเจ็ดปี ก่อนตัวเองอายุสามสิบแปดก็ งง มากกับคำให้การของเขา นะคะสามสิบ เจ็ดปีขวบเดียว เออ